เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้อีกรอบนึงนะคะ
ตอนแรกนึกว่าเรื่องจะจบแล้วแต่ยังไม่จบค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คนขับรถกระบะขนพริก
กับตำรวจทางหลวงประจำป้อมจุดตรวจ
พรุพอถนนสายเอเชียอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา

เมื่อกี้พี่ยึดอ่า กุญแจรถใช่ไหม อ่าเมื่อกี้พี่ยึดกุญแจรถอ่า กุญแจรถผมไป อ่า ไม่เห็นกล้องแล้วคุณอย่ามาพูดดี

ใครด่าคุณ สาบานต่อ อ้าวไลฟ์สดครับ

สาบานไหม ไม่อยากครับชี้หน้าผมนะครับเอาบันทึกไว้ชี้หน้าผม ชี้หน้าครับกล้องผมมี ชี้หน้า
ไม่เป็นไร มาเลยครับ ไลฟ์สดอยู่

เหรอเปล่า อ่าแล้วผม

ผมโดนเลยนะ สามร้อยยอดกระโดด
นะครับ เออ พี่ไปเรียก พี่ไปเรียกมาคุยเลยเสียเวลาผม อ่า เสียเวลาผม อืมพี่ อ่า เออนั่นแหละ อ้าว

คุณอย่าเนี่ย
อ้าว ผมบอกแล้ว ไปโรงพยาบาลดิโรงพยาบาลดิเร็วโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลดิ อะโรงพยาบาลอะไรครับน่ะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรในเสื้ออะไรในเสื้อพี่ ไม่ต้องพี่ เดี๋ยวแป๊บเดียว
เสื้อน่ะปืนน่ะ นั่นน่ะ ปืนอยู่ในเสื้อ
อืมหนึ่งเลยก็คือตำรวจทางหลวงไปยึดกุญ
แจรถสองก็คือ รถขนพริกยางระเบิด
แล้วมันบังเอิญมีตำรวจอยู่ตรงยางพอดีก้ม
เงยอยู่ตรงนั้นพอดีคนเห็นคลิปนี้ก็สง
สัยว่าเอ๊ะตำรวจไปทำอะไรกับยาง

มีมีดเห็นมีมีดพับมีอะไรอยู่

แล้วเพราะว่าตำรวจเปลี่ยนยาง
ให้ใหม่ และตำรวจก็ปล่อยรถกระบะขน

ทันไม่ต้องเสียค่าปรับและตำรวจที่อยู่ใกล้ใกล้กับยางล้อที่มัน
เขาก็เจ็บเขาก็ไปโรงพยาบาล
เจ้าของรถกระบะขนพริกอะค่ะกับผู้ช่วยคนขับรถนะคะ
นายพรพฤษแซ่ล้ออายุยี่สิบหกปีกับนายพรศักดิ์แซ่ล้ออายุสามสิบเอ็ดปี

เขาไปที่สพรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
บอกว่าจะขอดำเนินคดีกับตำรวจทางหลวงให้ถึงที่สุด
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์พยายามฆ่าและหมินประมาท
ค่ะ คือนายพรพฤษบอกว่าจะเอาผิดทั้งทางวินัยและทางอาญาจะไม่ยอมความนะคะ

ว่าเออตำรวจเปลี่ยนยางให้ใหม่ไปส่งพริกได้ทัน
แต่มันเป็นเรื่องทางแพ่งที่เคลียร์จบ
แต่เรื่องทางอาญาจะไม่ยอมความค่ะ
หมายถึงว่ากรีดให้พอเป็นรอยแล้วให้เราวิ่งไปแล้วให้ระเบิดกลางทาง
ใช่ประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่ามันกรีดลึกลงไปหน่อยแล้วก็ตูมเลย
คือว่าพังมือเยอะเกินไปอ่าคือว่ามันเลยเกิดความเสียหายเลยตรงด้านนั้นครับผม

ไม่ไม่กลัวนะหลังจากที่ ไม่กลัวครับคือว่าตอนนี้ชนคือชนครับ
ว่าจะมีผลกระทบอะไรกับอาชีพเรา ไม่มีอ่า

ที่ว่าหลายคนคิดว่าบอกว่าผมได้เงินมากี่แสน
ผมไม่ได้รับแม้แต่บาทเดียวผมสามารถพูดได้เลย

คือเขาบอกว่าคือรถเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
ความสูงก็ไม่ได้สูงเกินกำหนดท่อก็ไม่ได้ดัง

เจ้าหน้าที่พูดจาหยาบคล้ายใส่แล้วยางล้อรถยนต์เขาก็ระเบิดด้วยนะคะ

ล่าสุดวันนี้ไปรายงานตัวที่ตำรวจทางหลวงโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
สภาพที่แขนขวายังเข้าเฝือกอยู่เลยนะคะ
เป็นการย้ายไปก่อนชั่วคราวเพราะว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ย้ายไปก่อนจนกว่าผลสอบจะออก
เบื้องต้นหลังมีการแจ้งความก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เองก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวจะต้องเรียกคู่กรณีมาคุยเพิ่มเติมกันอีกครั้งนะคะ
แล้วก็อาจจะส่งเรื่องไปให้ปปชดำเนินการด้วย
เพราะว่าทางตำรวจทางหลวงเป็นข้าราชการ
คือทางคนขับรถกระบะขนพริกเขาบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด